มีเรื่องราวของหนุ่มคลั่งรักครับรักเมียมากเลย
แต่ว่าเมียเนี่ยไล่เขาออกจากห้องแล้วนะฮะ
บอกว่าเธอไปไหนก็ไปเลยฉันกับเธอพอกันแค่นี้
ปรากฏว่าครั้งสุดท้ายที่สองคนเจอกันก็กินเหล้ากัน
ทิ้งทวนครั้งสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะแยกกันแล้ว
ปรากฏว่าไม่รู้ไปทำอีท่าไหนฮะ
เมียลุกขึ้นคว้าขวดสุดาตีหัวผัวจนหูเลือดอาบอะ

นั่นสิครับและปรากฏว่าพวกเศษขวดที่มันแตกอะ
บาดมือฝ่ายชายเลือดอาบอีกต่างหาก
เขาบอกว่าไม่เป็นไรผมให้อภัยผมรักเธอ
เธอทำผมเจ็บแค่ไหนผมก็ยังรักเธอครับ
ผมไม่เอาเรื่อง ไปโดนอะไรมา
โดน หกถ้วยโซดา
ตีหัว แล้วใครมาตีพี่เนี่ย
ผมไม่เอาเรื่องเมีย
ไม่เอาเรื่องเมียครับที่พูดแบบนี้เพราะว่า
ตำรวจโรงพักราชบุรณะรับแจ้งว่ามีคนทะเลาะกันครับ

ที่คอนโดแห่งหนึ่งอยู่ในซอยประชาอุทิศสามสิบสาม
คนเจ็บก็คือผู้ชายคนนี้แหละครับทราบชื่อว่านายประพันกรอายุยี่สิบ
มีแผลที่นิ้วกลางข้างขวาเหมือนกับว่าถูกอะไรสักอย่างบาดที่นิ้ว
แล้วก็เลือดหยดตรงริมทางตรงจุดนั้น
นอกจากนี้ หัวเนี่ยโดนตีด้วยขวดโซดาปูดบวมเลยตรงนั้นฮะ
เจ้าตัวยังมีอาการมึนเมาอยู่นะครับแล้วเลือดก็กองเต็มพื้น
ปฐมพยาบาลช่วยเหลือเสร็จนำตัวส่งรักษาทันทีครับ
เจ้าหน้าที่ที่เขาไปตรวจสอบเขาก็บอกว่า
ชาวบ้านแถวนั้นเล่าให้ฟัง คนนี้เขาเมาและทะเลาะกับเมีย
เมื่อคืนช่วงตีสามครับเห็นว่านั่งดื่มกินกับเมีย

จากนั้นทะเลาะกันเมียคว้าขวดโซดาตีหัวผัวโพะเข้าไป
แล้วก็ผลักจนล้มเศษขวดที่มันแตก
ก็เลยบาดมือเลือดออกเลยครับ
แต่เจ้าตัวก็บอกว่าไม่เป็นไรผมรักเมียผมไม่เอาเรื่องเมีย
รักเมียมากเจ้าหน้าที่ก็เลย
ไม่ได้ดำเนินการใดๆกับฝ่ายหญิง
ทั้งที่เจ้าตัวเองก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ลงพื้นที่ไปที่คอนโดมิเนียมดังกล่าว
เจอคราบเลือดอยู่บนพื้นยังมีหยดอยู่เลยนะฮะ
นิติบุคคลของทางคอนโดไม่อนุญาตให้ตรวจสอบภาพวงจรปิด

เราพยายามจะพูดคุยกับคนที่เกี่ยวข้อง ฝ่ายหญิง
หรือเครือญาติไม่สะดวกให้ข้อมูล
ไม่เป็นไรเราคุยกับชาวบ้านแถวนั้นครับ
ผัวฉันเนี่ยมีงานทำนะแต่ไม่รับผิดชอบ
เงินเดือนออกก็ไม่ยอมเอาเงินมาให้ฉันเลย
ที่ผ่านมายายเล็กบอกว่าทั้งคู่เขาก็ทะเลาะกันอยู่เป็นประจำ
ฝ่ายหญิงเนี่ยสั่งให้ผู้ชายเก็บข้าวเก็บของ

เมื่อคืนไม่รู้ว่าไปทำอีท่าไหนทำไมเมาอย่างนั้น

ถึงขั้นว่าลงไม้ลงมือกันจนเลือดตกยางออกแบบนี้ครับ
คงจะน่าเมาเขาด้วยเมามาก มีผัวเขาน่ะเมาเมามากเมาอย่างนี้มันผัวเมียเราก็ไม่รู้นิสัยเขานะ ด่าแรงไหม ไม่ไม่ เราก็ไม่รู้ให้อยู่คนละชั้นหรอก ทะเลาะกันบ่อย แต่ทะเลาะกันบ่อยไหม ชาวบ้านบอกแบบนี้นะครับว่าฝ่ายชายเนี่ยเก็บข้าวเก็บของออกจากคอนโดไปแล้วครับ
แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่ไหน
ส่วนฝ่ายหญิงเธอบอกแค่สั้นบอกว่าพอแค่นี้แล้วกันนะ
ขอแค่ว่าฝ่ายนู้นไม่มายุ่งเกี่ยวกับฉันอีก
ก็จบขอจบเพียงเท่านี้สิ้นสุดทางรักแล้วครับ
แต่แหมก็ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลมึนเมาอะเนาะ
ก่อนที่มันจะเกิดเรื่องด้วย